ช่วงนี้ก่อนไปดูฟุตบอลไทยระหว่างซาวดีอาราเบียในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ไปดูสถิติของทั้งสองทีมกันหน่อยว่าในการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
แต่ว่าถ้าหากรวมทั้งหมดนะครับนับทั้งหมดแล้วไทยนั้นเจอกับซาอุดิอาระเบียมาทั้งหมด สิบหก ครั้งครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละครั้งนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
ถ้าหากนับทั้งหมด สิบหก ครั้งที่เจอกันนะครับระหว่างไทยกับซาวดีอาราเบีย
ปรากฏว่าไทยนั้นชนะได้สามครั้งนะครับและเสมอไปหนึ่งครั้งและแพ้ไปสิบสองครั้ง
และนี่คือดูกันตามยุคเลยนะครับครั้งแรกที่เจอกันก็คือปี
เรียกได้ว่าในยุค แปดสิบ เนี่ยไทยเราฟอร์มดีนะครับเคยเอาชนะซาอุดีอาระเบียได้
ครั้งสุดท้ายที่เราชนะซาวดีอาราเบียก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ
เป็นเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศซาวดีอาราเบียไทยชนะไปสามต่อหนึ่งนะครับ
ในยุคนั้นเนี่ยโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลสมัยที่เป็นผู้เล่นคือหนึ่งในผู้ที่ทำประตูได้ด้วยนะครับ
ไปดูกันในช่วงต่อไปกันบ้างครับว่าผลงานเป็นอย่างไรนะครับ
หลังจากในยุค แปดสิบ เข้าสู่ เก้าสิบ ก็ผลงานของซาอุนั้นค่อนข้างที่จะดีกว่าไทยค่อนข้างเยอะเลยเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ไทยนั้นยังไม่เคยสามารถเอาชนะซาอุดิอาระเบียได้เลย ซึ่งก็นับมาทั้งหมดแล้วเนี่ยสามสิบสอง ปีสำหรับในครั้งนี้ถือว่าไทยนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะสามารถเอาชนะซาอุดิอาระเบียได้ในการเล่นที่บ้านของพวกเขา ซึ่งครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับระหว่างไทยกับซาอุก็คือในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด เกมนั้นเป็นเกมฟุตบอลโลกรอบ
ไปดูกันที่ศูนย์หน้าของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับว่าฟอร์มนั้นเป็นอย่างไร
ส่วนไทยนั้นมีธีรสินแดงดานะครับที่ทำไปสามประตูในรอบที่แล้ว
รสินนั้นถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับกับทีมชาติไทยเพราะว่าลงสนามในรอบที่แล้วครบทุกนัดก็คือทั้ง หก นัดนะครับ
ส่วนสถิติที่น่าสนใจของกุญสือทั้งสองทีมครับ
ฝั่งซาอุนั้นมีเบิร์ดฟังมักไว้นะครับกุญซือชาวดัช
ซึ่งเคยพาทีมเนเทอร์แลนด์ครับคว้ารองแชมป์โลกเมื่อปี สองพัน
ตัวเขานั้นเข้ามาคุมทีมซาอุเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ
ผลงานก็คือทั้งหมดแปดนัดยังไม่เคยแพ้ทีมไหนเลยนะครับ
ส่วนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
เริ่มต้นคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสาม ช่วงเดือนมิถุนายน
สถิติในรอบที่ผ่านมาถือว่ายอดเยี่ยมครับเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มแบบไร้พ่ายครับ
อัปเดตผลฟุตบอลกันหน่อยนะครับผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแข่งขันกันก่อนไทยนะครับ
อสเตรเลียนะครับเอาชนะอีรักษ์ไปได้สองประตูต่อศูนย์
มีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้
ส่วนญี่ปุ่นครับเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรต
เกมนี้ญี่ปุ่นนั้นนำก่อนนะครับในนาทีที่สิบเอ็ดจากเคสเกะฮอนดาครับ

แล้วก็เหมือนว่าจะจบลงแล้วนะครับ

เป็นเกาหลีใต้ครับที่เฉือนเอาชนะจีนไปสามประตูต่อสอง